คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เราตามให้ค่ะเพราะว่าเมื่อวานเนี้ยเราเปิดเรื่องไปว่ามีคนที่เขาร้องเรียนมาว่าให้ไปตรวจสอบให้หน่อย
เขาอยากจะไปเรียนวิชาณหน้าทองเมตตามหานิยม
แต่พอเรียนแล้วกลับไปทำจริงเขาทำไม่เห็นได้เลย
เอาแผ่นทองไปแปะที่หน้าผากแล้วให้มันหายวืบไปเลยอะ

เขาทำไม่ได้เขาก็เลยอยากจะให้หมอปลามาช่วยหน่อยว่า
เรื่องของการทำหน้าทองเมตตามหานิยมของอาจารย์เนี่ยมันจริงหรือไม่จริงยังไง
แต่วันนี้ให้ไปดูคลิปนี้ก่อนนะคะ
เป็นคลิปจากกลุ่มคนที่เขาศรัทธาในตัวอาจารย์สุนทรนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ดูนะครับนี่นะทอง
เป็นแผ่นๆเลยนะ มือยังขยี้ ครับคุณผู้ชมเกลี้ยงแล้ว ที่เราให้ดูคลิปนี้ก่อน
ก็เพราะว่าคนที่เขาศรัทธาในอาจารย์นะคะส่งคลิปมาให้ทีมข่าว
บอกว่าเวลาที่อาจารย์สุนทรทำพิธีจะถือทองทั้งปึกเลยนี่ไง
แต่ส่วนที่มีทองอาจจะมีแค่ทองแค่แผ่นเดียวหรือเปล่า
คือตอนที่คลิปนี้จบเนี่ยทองมันหายไป มันหายไปมันหายไป

ใช่ไหมว่าตอนเขาถือเขาถือมือซ้าย
แต่ว่าตอนเอามือขวาไปแปะที่หน้าผากตรงนี้ทองมีหรือเปล่า
นี่นะคะแล้วก็ในมือคือก็ถือแผ่นทองไว้ตั้งหลายอัน
ก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะยังไงใช้แผ่นไหนไปแปะที่หน้าผาก นี่ไงคะ

บัณฑิตคนร้องไปบ้านของอาจารย์สุนทรเลยค่ะ ครับ
นายสุนทรเฝือกเที่ยงไปขอพิสูจน์ข้อเท็จจริงหน่อย

บัณฑิตทรัพย์แสวงหาเขาบอกว่าขอเงินคืนได้ไหม
สองหมื่นห้าพันบาทที่จ่ายไป
คือเงินเนี้ยนายบัณฑิตบอกว่าก็อาจารย์สุนทรเรียกเก็บตอนไปเรียนวิชา ครับ
แล้วก็เรียนไปทำให้เห็นได้เลยนะคะ
ตอนที่ไปถึงนายบัณฑิตก็ไปคุยกับอาจารย์สุนทรนะคะครับ
อาจารย์เนี่ยนั่งใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่บนเก้าอี้ในบ้าน
คืออาจารย์สุนทรบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ขออโหสิกรรมให้กับนายบัณฑิตนะ

ที่ขอให้หมอปลามาตรวจสอบจนกระแสสังคมต่อว่าว่าเป็นคนหลอกลวง
อาจารย์สุนทรบอกว่าผมไม่ได้หลอกลวง
เรื่องของการเป่าทองคำเปลวนายบัณฑิตไม่เข้าใจ
ก็ควรจะมาถามว่าทำไม่ได้เนี่ยต้องมาถามสิว่า
ทำยังไงมันถึงจะเกิดผลทำยังไงมันถึงจะทำได้ ครับ
บัณฑิตตอบว่าอ้าวก็ผมติดต่ออาจารย์ไม่ได้
สามอาทิตย์เนี่ยติดต่อไม่ได้อาจารย์บอกอาจารย์ป่วย

อาจารย์สุนทรก็บอกว่างั้นไปขอขมาครูก็แล้วกัน

เพราะไม่อย่างนั้นจะมีอันเป็นไป

เดี๋ยวจะคืนเงินนะแต่ต้องไปขอขมาก่อน
บัณฑิตก็ทำท่างงหน่อย
ทนายภัยศาลก็เลยขอไปคุยกับอาจารย์สุนทร
บอกว่าก็นายบัณฑิตไม่ได้เป็นลูกศิษย์
ก็ไม่ได้มีความเชื่อก็ไม่ได้กลัวว่าจะมีอันเป็นไป

ที่มาเนี่ยอยากได้เงินคืนก็แค่คืนเงินได้ไหมล่ะ

นายภัยศาลก็ถามต่อว่าแล้วทำไมอาจารย์เนี่ยเรียกเก็บเงินตั้งสองหมื่น
อาจารย์ก็เลยบอกว่าถ้าไม่เก็บเงินแล้วจะเอาเงินที่ไหนใช้
เงินที่เก็บมาก็เอาไปซื้อของไหว้ให้กับลูกศิษย์
เงินที่เหลือก็เอาไปทำบุญนี่นะคะ
ถามทนายกลับไปด้วยว่าที่ทนายว่าความ
ยังต้องเอาเงินเลยยังต้องมีค่าว่าความเลย
เดี๋ยวลองฟังเสียงดูค่ะ
อันนี้ปากกินพริกกินเกลือนะถ้าเขาด่าเนี่ยมันต้องไปโดนขังเขาสักคนหนึ่ง
แล้วเราก็จะเป็นอันเป็นไป แต่รู้สำหรับใจอาจารย์น่ะ
ไม่ลงโทษอาจารย์ลูกศิษย์อะไรทั้งหมด
ไม่ว่ายกอโหสิกรรมให้ไปขอเข้ามาหลวงปู่นะ
เออที่ขอเราพูดความจริงนะ
อย่าไปบิดเบือนอะไรนะว่าผมเจตนายังไง
ไม่งั้นนะโทษมันจะไปถึงตัวเอง
อันนี้ผมสอนด้วยว่าทนายไม่ได้เกี่ยว
ผมสอนลูกศิษย์กับอาจารย์ใช่ไหม
เมื่อก่อนนี้เป็นหรือเปล่าถามดูอย่างนี้สิ

แต่ถามรุ่นก่อนก่อนว่าเขามาเองไหมเขาอยากเป็นลูกศิษย์ไหม

อ้าวไม่เป็นผมก็ไม่เอาผมก็คืนเงินไง

หมอปลามือปราบสัมภเวษีก็ถามอาจารย์สุนทรว่า

เป่าทองคำเปลวเข้ากระโหลกได้จริงเหรอเนี่ย

แต่หมอปลามองว่ามันเป็นเรื่องขายฝันมันเป็นการหลอกลวงมากกว่า
ถ้าทำได้จริงลองทำดูหน่อยสิ

แต่อาจารย์สุนทรบอกว่าก็ตอนนี้ผมทำไม่ได้แล้ว
ดูร่างกายผมสิดูสภาพผมตอนนี้ผมไม่แข็งแรง

ก็เนี่ยที่ผมอาการเป็นแบบนี้ก็มันเป็นผลมาจากท่องคาถากลั้นลมหายใจเป่าทองคำนี่แหละ อืม
ถ้าทำให้ดูแล้วผมเป็นอะไรไปใครจะรับผิดชอบ
หมอปลาก็ถามอีกนะคะว่าแล้วมีลูกศิษย์คนไหนที่มาเรียนแล้วทำได้บ้าง

อาจารย์สุนทรบอกว่ามีแต่ไม่ได้อยู่ที่นี่
นี่นะคะถ้าอยากจะให้ลูกศิษย์ทำให้ดูทำไมไม่บอกล่วงหน้า จะได้ให้ลูกศิษย์คนนั้นมาด้วย
แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวลูกศิษย์คนนี้จะไปออกรายการทีวีพรุ่งนี้ค่ะ

ชาเป่าทองใส่กระโหลกเนี่ยมันมีจริงไหมอะ วันเนี้ยนักข่าว มีผมเป่าได้ วันนี้ผมเป่าไม่ได้แล้วเพราะผม
อยู่ลักษณะแบบนี้อายุผมก็ขนาด

แล้ว ไม่คุณลุงคือการสวดมนต์กับการเสกมันคนละอย่างการสวดมนต์เด็กๆมันก็สวดได้แต่การเสกมันเป็นการขายฝัน อันนี้มันมันท่องได้แต่มันได้จิตไหม มันเป็นการขายฝันเพื่อให้คนเนี่ยมาเรียน โอ้ยพูดดี
ไม่ถูก อันนี้หมอปลาใช่ป่ะ ไม่ได้ แล้วทำไมลุงไม่เสกเงินเสกทองเลยล่ะไม่เสกแผ่นทองเสกหลงมาล่ะ อ้าวแล้วอย่าง หมอปลาไปจะทุบศาลเขาเนี่ย เออแล้วเราไปทุบเขาทำไม เรื่องผมเอาตังค์ใครเหรอ
ไอ้เนี่ยมันมาตั้งแต่โบร่ำโบราณมาแล้ว
เขาทำให้คนป่วยไงลุงแล้วเขาก็หายไงลุง ไม่จริงอะ
การพูดคุยกันเป็นแบบนี้แหละค่ะ
สุนทรแกก็แกบอกสุขภาพไม่ดี

แต่ไปออกรายการกับพี่หนุ่มกัญชัยหรือเปล่า หรอฮะไม่แน่ใจ
ค่ะ ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าแม่
ก็อาจารย์สุนทรยอมคืนเงินนะคะ ก็คืนเงินก็จบไป ยอมคืนเงินให้นายบัณฑิตนะคะ

ค่ะแล้วก็ทำข้อตกลงเป็นสัญญาขึ้นมาเลย
ว่าคืนเงินแล้วจบนะไม่ต้องมาเรียกร้องอะไรอีกนะจบนะ
ก็เรียบร้อยนะครับก็เป็นอันเจรจากันด้วยดีเนาะ
ต่อจากนี้ก็ ก็ขอให้ยุตินะครับ
ก็ทนายก็ฝากเป็นอุทาหรณ์นะครับว่าความเชื่อใดๆ
ไม่ว่าจะใช้จิตวิทยาหรืออะไรตามไม่เชื่อเนี่ยเป็นอุทาหรณ์สังคมนะครับ

ก็ขอให้พิจารณาไว้เสมอว่าระหว่างวิทยาศาสตร์
ซึ่งพิสูจน์ได้กับศัยศาสตร์เนี่ยที่ทางท่านอาจารย์

บัณฑิตเขาก็ไปกับภรรยานะคะ
เขาก็เลยบอกว่าได้เงินคืนสองหมื่นห้าก็สบายใจ

หลังจากนี้จะไม่เชื่อเรื่องแบบนี้อีกแล้วค่ะ
แล้วก็บอกว่าผมไปตั้งใจทำมาหากินอย่างอื่นดีกว่า
ภรรยาของนายบัณฑิตก็บอกเหมือนกันว่าตั้งแต่สามีมารับขันครูมาเรียนอะไรเนี่ยนะ
ก็ไม่เห็นชีวิตจะดีขึ้นเลย
ที่สำคัญฝึกเป่าทองจนสามีปอดจะฉีก

อย่างนี้เป่าตลอดเลยอะ

มาที่นี่หลังจากนั้นกลับไปแล้วมันดีขึ้นหรือมีแต่เรื่อง

คือแบบเงินทองขาดมือทำอะไรทำมาหากินไม่ขึ้น

คือฝึกทั้งวันอะฝึกจนแบบเข้าโรงพยาบาลปอดฉีก
แสดงว่าเราไม่มีความเชื่ออยู่แล้วถูกไหมครับ

หลังจากนี้จะจะศึกษาต่อไหมครับวิชาพวกนี้

บัณฑิตคือเชื่อเรื่องนี้มากจนถึงขั้นยอมจ่ายสตังค์อยากเรียน
ตอนนี้บอกไม่เอาแล้วไม่เชื่อแล้วทำงานอย่างอื่นดีกว่า

ผมก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเป่าทองคำไม่ได้
ก็พยายามให้เขาเป่าให้ดูเขาก็ไม่เป่า
เขาก็อ้างว่าร่างกายเขาไม่แข็งแรงเป็นถุงลมโป่งพอง

ก็เลยอยากจะฝากเตือนว่าพฤติกรรมของนายสุนทร

หมอปลาบอกฝาก หน่อยพฤติกรรมของนาย สุนทร เนี่ย มันเป็นเรื่องของการขายฝัน นะ

ถ้าทำแบบนี้แล้วทำมาหากินดีมีคนรักคนหลง

เรื่องแบบนี้มันอยู่ที่ตัวคน

เพื่อให้ชาวโลกรู้ว่าวิชานี้มันมีจริงหรือไม่มีจริง

เขาอ้างว่าเขาปอดไม่ดี
แต่อ้างว่าเป็นโรคปอดแต่ดูดบุหรี่นะ
ไม่รู้โรคปอดภาษาอะไรแต่ดูดบุหรี่ด้วย
ความจริงโรคปอดเนี่ยเขาไม่ให้ดูดบุหรี่อยู่แล้ว
มันเป็นเรื่องของการขายฝันนะ
คือผมก็อยากจะเตือนทุกคนที่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์นะ

เชื่อเรื่องการทำมาหากินเถอะ
ไปเรียนวิชาการทำมาหากิน

เพราะเอาง่ายๆเลยถ้าเขาเสกได้จริงอะ
เขาไม่เสกแผ่นทองเข้ากะโหลกหรอก
เขาต้องเสกเพชรนินจินดาดีฝ่าไหม

ใช่ค่ะก็โปรด ใช้ วิจารณญาณนะคะจะ เมตตาเนี่ย
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลของแต่ละคนนะ คะนั่นคือ กันดาร แต่ว่าคน
อย่างคุณบัณฑิตเนี่ยเขาเคยเชื่อ

มาขอเงินคืนอย่างหมอปลามาเนี่ยอันนี้เขาฝั่งนี้เขาไม่เชื่ออยู่แล้ว ค่ะ

แต่คนที่เขาเป็นลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าเขาเชื่ออาจารย์สุนทร

ส่งข้อความมาทางเพจไทยรัฐนิวโชว์
เข้ามาร้องเรียนบอกโอ้โหอย่างนี้มันดูหมินหรือว่าดูถูก

โดยเฉพาะคุณบัณฑิตเนี่ยโอ้โหพาหมอปลามาทำแบบนี้เนี่ยอันนี้ก็มี

เรียนวิชาไปสองหมื่นห้ามันขึ้นอยู่กับ
การเก็บกันของแต่ละคนจะมาว่ากันไม่ได้นะถูกแพงมาแล้วแต่คนนะ

เมื่อเป็นลูกศิษย์ฝึกไม่ได้ก็ต้องกลับมาหาอาจารย์
เหมือนฝึกวิทยายุทธ์คุณเขียนมาสอน

ว่าเราทำไม่ได้เพราะอะไรไม่ใช่ไปออกสื่อ
ไปบอกหมอปลามาบุกบ้านมาพิสูจน์อะไรอย่างนี้
อันนี้มันดูถูกมันดูหมินอาจารย์สุนทรเกินไป
เอาเราเจอกับ คุณศักดิ์สิทธิ์นะเป็นคนใกล้ชิดอาจารย์สุนทร
คือมีคนบอกว่าตัวคุณศักดิ์สิทธิ์เขาก็เป่าทองคำเปลวเข้าหน้าผากเข้ากระโหลก
ของคนอะไรได้เนี่ยเหมือนกับอาจารย์สุนทรเนี่ย
แต่คุณศักดิ์สิทธิ์บอกกับเราว่าเขาไม่ได้ร่ำเรียนวิชากับอาจารย์สุนทรนะ

แต่เขาเคยเห็นอาจารย์เนี่ยเสกแผ่นทองคำเปลวให้กับรุ่นน้องคนหนึ่งเมื่อปีสี่แปด
แล้วรุ่นน้องคนนี้เอาแผ่นทองคำเปลวเนี่ย
ไปเองด้วยเอาไปเองด้วยเจ็ดแผ่น

ไม่ใช่คลิปนี้นะเขาบอกรุ่นน้องเขานะ
ผมไม่ใช่คนที่เสกหรือเป่าได้
แต่ว่าผมเป็นคนที่สอดรู้สอดเห็น
คือต้องบอกว่า ผมก็ไม่เชื่อตอนแรก
แต่ทีนี้เนี่ยมันมีอะไรหลายๆอย่างที่ ผมเคยได้ ได้ ได้อ่านได้อ่าน
แล้วก็ได้ศึกษาจากเกจิอาจารย์หลายท่าน
แต่ศาสตร์เป่าทองเนี่ยผมก็เคยเจอแต่ขยี้ทองเข้ากระโหลก
แต่ว่ามาเป่าของพี่เนี่ย เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรก
แล้วอาจารย์ไม่ได้แตะต้อง แผ่นทองเลยอะ
มันทำได้ยังไงถ้าเล่นกลก็ยังคิดไม่ออกเลย
เราก็เลยเกิดความสนใจก็เลยไปทดสอบ
อีกคนนึงเนี่ยเขาเป็นผู้หญิง
เขาชื่อไก่เขาคุยกับเราทางโทรศัพท์นะเขาบอกเขาเชื่อ
เขาเรียนจบวิศวะคอมพิวเตอร์นะปกติเชื่อเรื่องแบบนี้ยากมาก
แต่เขามาเห็นกับตาเห็นอาจารย์สุนทรทำอะไรได้อีกหลายสิ่งหลายอย่าง
พยายามพิสูจน์มาตลอดหาคำตอบไม่ได้ก็เลยเชื่อว่าทำได้จริง
ถ้ามองในมุมมองของเราว่าถ้าคนมาเรียนแล้วทำได้หรือทำไม่ได้
เราเข้าใจเลยนะว่ามันยาก
อย่างการจะไปเป่าทองเข้าเพื่อทำนาหน้าทองอะ
มันก็ต้องมีการฝึกฝน แล้วจะบอกว่าเนี่ยเรียนวิทยาศาสตร์
วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ ก็ไม่ได้เชื่อเรื่องอะไรพวกนี้ง่ายๆอยู่แล้ว ครับ
ที่แบบเทใจมาเชื่อขนาดนี้เพราะว่าเห็นกับตาตัวเองพิสูจน์มาแล้ว
ก็เลยเคารพและศรัทธาอาจารย์ค่ะ

ใช่ค่ะก็หลากหลายมุมมองนะคะคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะเลย